ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ก็คือเวลาที่มีใครถูกลอตเตอรี่
แล้วก็ขี้เกียจเดินทางไปขึ้นเงินที่สลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรแบบนี้

ร้านเขาก็จะให้เงินให้ตามรางวัลที่ถูกแต่ขอหักเปอร์เซ็นต์เป็นค่าดำเนินการ
ปรากฏว่าที่ร้านนี้ก็มีคนถูกลอตเตอรี่มาขึ้นเงินรางวัลเยอะมาก
เขาก็รวบรวมเอาไว้เตรียมที่จะไปที่สลากกินแบ่ง
คนร้ายมากันสองคนคาดว่าน่าจะมาดูลาดเหลาก่อน
วาดลอตเตอรี่ไปอะรวมถึงเงินสดด้วย
โอ้โหเนี่ยค่ะเป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้บางส่วนนะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายเอาผ้าปิดบังใบหน้ามานะ
บุกเข้าไปรื้อค้นในร้านรับขึ้นเงินสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่ในตลาดอุดมศุกร์
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ช่วงตีสามครึ่งที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม

ใช้วิธีลอดช่องกระจกเลื่อนเข้าไป

วาดลอตเตอรี่กวาดเงินสดที่อยู่ในลิ้นชักใส่ถุงพลาสติก

และใช้เวลาในการก่อเหตุแป๊บเดียวนะคะ

ส่วนกล้องวงจรปิดหน้าร้านถูกดันขึ้นด้านบนด้วย

เห็นแค่กล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพกบินบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ชื่อว่าร้านชาตรีนะคะนี่ค่ะ

แล้วก็รับขึ้นเงินสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ
ประตูม้วนหน้าร้านนะคะถูกตัดนี่

ทรัพย์สินที่หายไปก็คือเป็นลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้า
เป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่สอง สามคู่
ที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ามีรางวัลเลขท้ายสามตัว

รวมแล้วมีลอตเตอรี่เป็นพันฉบับอะค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ในลิ้นชักอะ
แล้วแต่ละรางวัลเนี่ยเงินไม่ใช่น้อยเลยนะ
ใช่รางวัลที่สองสามคู่อย่างเงี้ย
แล้วก็มีเงินสดอยู่ในลิ้นชักสี่แสนกว่าบาท
คนร้ายได้ไปรวมแล้วเกือบห้าล้านนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดปราจีนบุรีไปตรวจสอบเก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายที่โต๊ะลิ้นชักที่เก็บลอตเตอรี่และเงินสดนะคะ
รวมถึงที่บานกระจกประตูและช่องกระจกเลื่อนหน้าร้าน
เพื่อเป็นหลักฐานในการตามตัวคนร้าย
เจ้าของร้านนายชาตรีหงสมดีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ตัวเองกับภรรยานอนอยู่ด้านบน
ส่วนลอตเตอรี่กับเงินสดปกติภรรยาจะนำขึ้นไปเก็บบนด้านบน
แต่เมื่อคืนไม่รู้เป็นอะไรค่ะลืมลืมเอาขึ้นไป

เตรียมจะนำลอตเตอรี่เหล่านี้ไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะไปวันนี้อยู่แล้วคนร้ายมานี่ตีสามเนี่ยมาเอาไปก่อนเนี่ย

ก็เลยคาดว่าคนร้ายมันน่าจะมาดูลาดเหลาก่อน
น่าจะรู้อะแล้วก็เนี่ยรู้ถึงขั้นแบบดันกล้องวงจรปิดหน้าร้านอะ
มาดูลาดเหลาก่อนเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ปิดบังใบหน้าใส่ถุงมือดันกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือนะคะ
บอกว่าร้านรับขึ้นสลากินแบ่งรัฐบาลร้านอื่น

ถ้ามีคนนำสลากินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงิน
ให้สังเกตดูว่าจะมีประทับตราร้านชาตรี

หรือถ้าบางร้านเนี่ยอาจจะไม่เห็นคนร้ายอาจจะแก้ลบอะไรอย่างนี้นะคะ
ให้ขอบัตรประจำตัวประชาชน
ของคนที่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินเก็บเอาไว้ด้วย

แฟนผมเป็นคน เก็บกระเป๋าขึ้นบ้าน
แต่ลืมลืมเอาลอตเตอรี่และเงินตัวนี้ขึ้นไปด้วย

คาดการณ์เขาคุมไม้โม่งมา
เหมือนเหมือนเอาเสื้อโพกหัวอะไรปิดหน้าหมด
แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
ผมว่าน่าจะเคยเข้ามาดูลาดเราแล้ว
คาดการณ์ว่าเพราะว่าเขารู้ที่ที่เก็บ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุล

บอกว่าเบื้องต้นนะคะทางนายชาตรีเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ
ก็ไปอายัดเลขลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ
แล้วก็ขอให้ร้านที่รับขึ้นรางวัลตรวจสอบด้วย
ถ้ามีคนไปขึ้นรางวัลตามที่แจ้ง
ขอให้ขอบัตรประชาชนเอาไว้หน่อย
จะได้มีหลักฐานง่ายต่อการตามตัว
ส่วนคนร้ายน่าจะรู้ว่าที่ร้านนี้ร้านชาตรีนี้
ยังไม่ได้นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล
คือเออมันน่าจะรู้หลายอย่างอะ
น่าจะมาดูลาดเหลาหลายครั้งอะ
ก็เลยสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้นะคะ
คนร้ายน่าจะเป็นคนแถวนี้
คนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าของร้านเป็นอย่างดี
ก็เลยเนี่ยมาตีสามวันนี้
ทั้งที่เจ้าของร้านจะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินวันนี้อยู่แล้วตอนกลางวันอะ